คุณผู้ชมครับเพลงล้นกล้าวเผ่าไทย
ถือว่าเป็นเพลงลูกทุ่งอีกหนึ่งเพลงนะคะ
และก่อนหน้านี้นักร้องลูกทุ่งหลายต่อหลายคน

เธอเล่าให้ฟังถึงความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่ง
เธอเคยได้ถ่ายทอดเพลงนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ด้วย
โดยปวลีพรพิมลนักร้องลูกทุ่งหญิง
ที่มีโอกาสขับร้องบทเพลงเทิดพระเกียรติ
ล้นกล้าวเผ่าไทยประกอบอัลบั้มพิเศษ
เพลงแม่ชอบชุดที่สองเมื่อปี สองพันห้า
เปิดเผยถึงความรู้สึกบอกว่าปราบปลื้มใจอย่างสุดซึ้ง

บอกเล่าถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
นานับประการเพื่อประชาชนคนไทย
ทรงเป็นตัวอย่างในการปฏิบัติหน้าที่ของพระองค์ได้เป็นอย่างดี
ทำให้ตัวเองนั้นตั้งใจว่าจะขอทำหน้าที่นักร้องลูกทุ่ง
อันเป็นหน้าที่การงานของเธออย่างดีที่สุด
และจะขอเป็นอีกหนึ่งคนที่สืบสารอนุรักษ์ศิลปะแขนงนี้
ให้อยู่คู่กับประเทศไทยตลอดไป
แต่พอเราสูญเสียพระองค์ท่านไปแล้วเราพอกลับมาร้องอีกครั้งหนึ่ง
เราเพิ่งจะเพิ่งจะรู้ซึ้งถึงเนื้อหาต่างๆแต่ละในเพลงที่แต่งขึ้นมา
ในฐานะที่เราเป็นนักร้องลูกทุ่งนะคะ
แล้วท่านก็ทรงบอกว่าท่านเนี่ย
ทรงชอบเพลงมากไม่ว่าจะเป็นเพลงแจ๊ส

ซึ่งเราก็ดีใจที่พระมหากษัตริย์ของคนไทยเนี่ย

ใช่แล้วก็อยากจะสืบสารแบบนี้ต่อไป
เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าอ๋อ

แล้วประเทศไทยมีเพลงที่น่าควรอนุรักษ์ไว้แบบนี้ค่ะ